เวลาพี่อินมีสามีแล้วเนี่ยแฟนเก่าๆของพี่แฟนผู้หญิงของพี่ทั้งหลายอะ

ปากก็พูดไม่ได้เดี๋ยวไปกระซิบบอกข้างนอกได้ป่ะ
ทุกคนมันอยู่สภาวะช็อกใช่ไหมพี่

อาจารย์อีกนานไหมกว่าจะมีลูก
ตามดวงนะหลังจากเจ็ดสิงหามาเนี่ยนะ

ไปสิหลังเจ็ดสิงหา หลังเจ็ดสิงหา

ลูกฉันที นี่ไม่ต้องทำท่า

บ้างดีกว่าพี่เป็นยังไงเห็นได้มีอยู่ช่วงที่ พี่ พา

โอ้โหมันเป็นชีวิตที่แบบว่าน่ากลัวที่สุดมาก
คือโรงพยาบาลค่ะวินิจฉัยโรคผิดเจ็ดปี
ตามดวงก่อนดีกว่าสุขภาพของพี่อินจะเป็นยังไง
พระฤหัสบดีเป็นอลิคือดาวหมอ
จะวินิจฉัยโรคผิดพลาดเพราะคุณอินเนี่ย
เขามีดาวอายุคือพระจันทร์ได้ตำแหน่งเด่น
เป็นจุลจักรนะอยู่ในราศีตุล
ร่วมกับดาวมุติยูก็แปลว่าเขาไม่เป็นอะไรง่าย
เป็นก็คือเป็นตามจิตจิตป่วยป่วยกาย
จิตไม่ป่วยไม่ป่วยแต่อาจจะมีเหตุเล็กน้อย
แล้วไปวินิจฉัยไปตรวจผิดพลาดมันก็จะเหมือนกับ
ดึงให้พลอยเหมือนเป็นอย่างนั้นแต่จริงแล้วไม่เป็นไรหรอก

ปีว่าเราเป็นโรคกระเพาะ

แต่จริงๆแล้วเป็นโรค หนูก็กินยารักษากระเพาะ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

ตลอดเวลาเป็นคนซุ่มซ่าม เป็นคนดาวเสาร์กับดาวอังคารเล็งกัน
ซุ่มซ่ามเดินเตะนู่นชนนี่เกิด
เฉียดไปเฉียดมาเฉียวรถเฉียวสารพัดมันโดน ทุกวัน
ทุกวันจนสามีแบบเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว

ห้ามพูดเพ้อเจ้อห้ามพูดส่อเสียด อืม
อาจารย์บอก เขาถึงไม่ให้เธอไงเขาถึงไม่เคยให้เธอเลยสัก

ดูหลายที่ดูนู่นดูที่นี่ก็ดวงเป็นหญิงม่ายอะไรอย่างเงี้ย

ความรักความรักชนะทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่อินทำบุญกับเขาก็อธิษฐานสิ
เนื่องจากผู้ชายคนนี้เป็นคนดีเป็นคนกระตันยู
อินเป็นคนรักพ่อรักแม่ขอให้ชีวิตของเขาจงเป็นอมตะอยู่เท่าที่
ความรักเราจะดำรงให้โลกใบนี้มีความสุขในการมีบุตร
และไว้ในการทำความดีขอให้คุณงามความดีบุญรักษา
มันจะพ้นจากทุกอย่างอย่ากลัว ไม่ไม่หรอก ตอนนี้ทำอะไรอีกมั่งอินทำร้านอาหารซึ่ง ดูแลกับแฟน โรงเรียนสอนร้องเพลงยัง ไม่ ร้าน อาหาร ค่ะ ไม่แล้ว ไม่มีไม่มี ไปสอนตามบ้านเอาตอนนี้เราแก้เนื้อเพลงอยู่ค่ะ แล้วเรื่องงานเพลงล่ะงานเพลงเราจะตาม เพราะฉะนั้นเราจะรอจะรองานเพลงงานเพลงโอเคไหม
คืองี้นะ ก่อนหน้านี้พยายามแล้วพยายามเล่าก็ไม่ลงตัว
จะติดต่อใครนั้นก็ไม่ได้ดังปรารถนา แล้วตอนนี้ก็ทำไป
แล้วตอนนี้เขาทำไปได้ตั้งเยอะนะแต่มีติดอยู่อย่างหนึ่งติดอยู่ไม่รู้ติดอะไรติดอยู่ติดอันนั้นติดอันนี้ติดอยู่หน่อยหนึ่งนะติดเหมือนติ่งอยู่ติ่งหนึ่งอะ
กำลังจะรอเหมือนรอให้ฟ้าเปิดไม่ต้องกลัว หลังเจ็ดสิงหาฟ้าเปิดบังเกิดสิ่งดีๆเปิดชุบฉับเลย เปิดยัง
อาจารย์มีอีกหนึ่งคำถามที่เป็นสองคำถามในหนึ่งคำถาม เมื่อไหร่จะรวยและทำอะไรถึงจะรวย เบื่อเหลือเกินแล้ว
นี่นี่ ข้อที่หนึ่ง เป็นคนมีเงินมีทองใช้ตลอดชีวิตต่อให้ใช้แบบประหยัดหรือล้างผลาญแต่คิดจะสะสมให้มีมากๆนั้นชาตินี้ไม่มี
คำว่ารวยเนี่ยมันแปลว่าวันนี้หาเงินได้เท่านี้

ไม่เข้าใจหรือคิดว่าไม่ ไม่ตั้งใจจะเข้าใจ
ฟังนะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงของชีวิตนะพ่อแม่ทำนา
หาเงินเนี่ยส่งตัวเองเรียนหาเงินได้เป็นหมอดูข้างถนน
เป็นยามเด็กเสิร์ฟคนรับรถหาเงินได้เดือนละ เจ็ดแปดพัน บาท
แต่เราเราทำยังไงรู้ไหมเราจะตั้งกระปุกออมสินไว้สองกระปุก
กระปุกหนึ่งไว้เก็บไว้ใช้อีกกระปุกหนึ่งไว้ทำบุญ
พอครบสัปดาห์แล้วก็เปิดกระปุกนี้เราไม่ทุจริตได้สามร้อยก็ไปทำบุญ
และอธิษฐานเลยบุญนี้เกิดจากหยาดเหงื่อแรงกาย
เงินนี้เป็นเงินบริสุทธิ์เงินนี้ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
ขอทำบุญค่าน้ำค่าไฟเราเขามีตู้นะ

ขอให้สมบุญนี้ให้ข้าพเจ้ารวยตั้งแต่ชาตินี้

มันจึงมีวันที่หาเงินได้เดือนละแปดพัน
และอีกปีหนึ่งในเดือนหนึ่ง
หาเงินได้เดือนละห้าล้านสิบล้านอย่างฉับพลัน

เพราะฉะนั้นแฟนรายการต้องดูเอาไว้ไม่ใช่แปลว่า

ยังจนเลยนะมีก็ทำไม่มีวันนั้นหรอกครับ

ฝากข้อคิด ในการเป็นอินบูโดกันของคุณผู้ชม
หนูใช้ชีวิตแบบไหนหนูฝากเขาคิด

คือ กตัญญูรู้คุณกับบิดามารดา
แล้วตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
นอกจากพ่อแม่ก็คงจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตคู่
ต้องบอกว่าอินเป็นคนหนึ่งที่หลาย ๆ คนเฝ้ามอง
แต่พอวันนี้เราเห็นแล้วว่าจริงๆอินไม่ได้ต้องการการมีชีวิตคู่
แบบสเปะสปะหรือแบบขอไปที
แต่สิ่งที่เราเห็นคืออินกำลังต้องการคนดูแล
อินกำลังต้องการความอบอุ่น
เพราะฉะนั้นขอให้ความอบอุ่นและสิ่งที่อินต้องการอยู่กับอินตลอดไป
ตั้งแต่สัมภาษณ์พี่อินมาสิ่งหนึ่ง
คนเราถ้าสมมุติเราเป็นได้อย่างพี่อินอย่างหนึ่งฮะเราจะไม่ทุกข์
เรารู้เลยฮะจากสัมภาษณ์ดาวในค่ำคืนนี้

แต่สิ่งหนึ่งเขาสามารถผ่านมาได้ทุกสถานการณ์ฮะ

ว่าบางทีเราเราผูกติดเรายึดติดอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ทำให้ความสุขของเราเนี่ยหายไปกว่าครึ่งชีวิตเลยจริงฮะ

ความกระตันยูกระตาเวทิตาคุณเป็นเครื่องหมายของคนดี
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงหล่อหลอมให้อินบูโดกัน
กับสามีได้มาเจอกันและได้โยงยึดติดกันด้วยสิ่งนี้
เพราะฉะนั้นนี่แหละคือปฏิหารเหนือดวงชะตา

เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณอินเป็นครูสอนได้
แล้วดูให้ลึกลองเปิดย้อนทวนดูในไทยรัฐทีวี
ก็จะได้เจอเรื่องดีอีกครั้งหนึ่งที่คุณมีสติในการได้ดูครับ
และขอบคุณดาวของเราคืนนี้ค่ะน้องอินบูโดกันค่ะ

คุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการทอล์กทะลุดาวได้ทุกคืนวันพฤหัส
สบดีค่ะ ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง คืนนี้สวัสดีค่ะ

เป็นคุณแม่ด้วยแล้วก็เป็นลูกชายคนหนึ่ง

จะต้องมาเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว
ดูแลคุณแม่ที่ป่วยหนัก
ขอต้อนรับคุณแม่แอนกัญญารัตน์และน้องพิมพาคินค่ะ
คือดาวสุกเนี่ยเป็นวินาศกับดวงชะตานะ

ว่าอะไร มันแปลว่าหนึ่งถูกขืนใจถูกจำยอม

ว่าไปอย่างนี้มันจะต้องมีเหตุที่แบบ

ที่อาจารย์อย่างที่อาจารย์ลักษณ์พูดนะคะ

ซึ่งเป็นดาวอริเลงรักเนี่ยเขาเรียกดวงแตก ที่เนี่ย
ผมต้องไปแลกตังค์แล้วเนี่ยเพราะเงินเงินของเวียดนามหมดละ

คือไอ้ตรงนี้เราไม่คิดว่าเขาจะเผาให้พวกสัมภเวสี
แล้วตกเย็นวันนั้น ขาก็ไม่ขาก็แข็งเดินไม่ได้เลย